ส่วนเรื่องข้อหาของคุณเจนพบที่จะโดนแจ้งเพิ่มเติม
ตอนแรกก็คือแจ้งว่าขับรถโดยประมาททำให้มีผู้เสียชีวิต

ก็คือขับรถในสภาพที่เรียกว่าหย่อนความสามารถในการที่จะขับรถใช่ไหมคะ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เปิดเผยหลังการประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายเจนพบวิรพร
ผู้ก่อเหตุขับรถยนต์เมอร์ซีเดสเบนท์ชนท้ายรถฟอร์ด
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนว่า
ที่ประชุมคณะพนักงานสอบสวนก็มีมติออกมาแล้วค่ะ
ให้พิจารณาเพิ่มข้อหาต่อนายเจนพบ
ฐานขับรถในขณะหย่อนความสามารถที่จะขับรถ
ซึ่งข้อหานี้มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน
ปรับ สองพัน ถึง หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
โดยกระบวนการหลังจากนี้ก็จะต้องสอบปากคำพยาน
แพทย์พยาบาลรวมถึงตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ว่ามีน้ำหนักเพียงพอที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้หรือเปล่า
หากการสอบปากคำได้ข้อมูลและพยานหลักฐานเพียงพอ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนผู้ต้องหานั้นจะยอมรับข้อกล่าวหาหรือไม่
ก็ถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการต่อสู้
และหาพยานหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหาตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าขอโทษต่อครอบครัวของนายกฤษณถาวร
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว

ก็จะไปที่สถานีตำรวจภูทรขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ